สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

สุดท้ายส่งมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรี
น้องไปเนี่ยก็รอรอเวลา
แล้วก็สุดท้ายภาพสุดท้ายที่น้องถ่ายได้คือชูสองนิ้ว
ก่อนจะปวดจนนอนดิ้นแล้วก็สิ้นใจไป

ขั้นตอนการปฏิบัติงานการเอ็กซาเรย์เนี่ย
โรคแบบนี้คือโรคหลอดเลือดใหญ่

น้อยมากที่จะเจอประมาณ ห้าถึงสามสิบ คน
ในจำนวนประชากรหนึ่งล้านคน

วันนี้ทางคุณหมอเขาก็ออกมาชี้แจง

นี่คือคลิปในช่วงเวลาก่อนที่น้อง

นั่งไม่ไหวนั่งบ้างยืนบ้างนะครับ

อายุ สิบห้า ปีครับปวดท้องรุนแรงแล้วก็รับการรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
สุดท้ายก็พบว่าเส้นเลือดใหญ่ในทรวงอกเนี่ยแตกแล้วก็เสียชีวิต
ในฝั่งของคุณหมอผอโรงพยาบาลพยาบาลเองก็ออกมาชี้แจงนะครับ
พยาบาลที่ดูแลน้องก็ออกมาเปิดใจเหมือนกันบอกว่าก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้ว
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็มีสายตาของคนไข้มองพยาบาลอย่างแปลกๆอย่างระแวง
ในส่วนของความรู้เพิ่มเติมคุณผู้ชม เรามาสำรวจกันนะครับ เพราะว่าน้อยมากอย่างที่บอก
นายแพทย์ชัยสิทธิ์แสงทวีสินนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองแตกหรือการฉีกขาดของหลอดเลือดแดงใหญ่
ว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับผนังหลอดเลือด ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ
มีโอกาสทำให้ตายได้อย่างรวดเร็ว แม้จะได้รับการรักษาทันท่วงทีก็ตาม คือโอกาสเสี่ยงสูงมาก
โรคนี้ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนอาจจะไม่มีการแสดงอาการใดๆออกมา
ส่วนอาการจะปวดที่หน้าอกท้องหรือไหล่แบบรุนแรงเหมือนกับถูกแทงหรืออวัยวะถูกฉีกครับ
ทำให้คนไข้เนี่ยจะมีอาการคือซีด ช็อก และเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว
ทีนี้การรักษานะครับคุณผู้ชมในกรณีการฉีกของผนังหลอดเลือดยังไม่แตกทะลุ
ทำได้สองวิธีคือการผ่าตัดและการสอดสายสวนเข้าสายเลือด
เพื่อใส่ท่อลวดค้ำยันบริเวณหลอดเลือดที่มีปัญหา
แต่ในกรณีที่มีการฉีกขาดของหลอดเลือดออกสู่ช่องอกหรือช่องท้องแล้ว
สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อใส่หลอดเลือดเทียม
และมีโอกาสรอดน้อยกว่า
ดังนั้นนี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมที่คุณหมอออกมาอธิบายให้กับคุณผู้ชม
จะได้ตรวจสอบตัวเองแล้วก็มาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ทีนี้จากข้อมูลจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยโรคนี้พบได้น้อยมาก
มีอัตราการเกิดโรคอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสามสิบ คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน
โรคนี้ส่วนใหญ่จะเจอในผู้สูงวัยครับอายุตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
เป็นโรคแทรกซ้อนจากหลอดเลือดแข็ง
สาเหตุมาจากอายุมากแล้วก็หลอดเลือดเสื่อมความดันโลหิตสูง
กลุ่มที่สูบบุหรี่หรือเป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะส่งผลให้ผนังหลอดเลือดแข็ง
จนทำให้หลอดเลือดเนี่ยอ่อนแอ สาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดโรคนี้นะครับ
กรรมพันธุ์หรือหลอดเลือดในร่างกายอักเสบและทำให้เกิดการโป่งพอง
หรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการกระแทกรุนแรงทำให้ผนังของหลอดเลือดเนี่ย
บางผิดปกติแล้วก็โป่งพอง
คุณหมอบอกเพิ่มเติมนะครับบอกว่าการทำงานโรคหัวใจมากว่า สามสิบ ปี
ในประเทศไทยพบโรคในเด็กเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ที่สำคัญคุณหมอชัยสิทธิ์บอกว่าการรักษาต้องเป็นการรักษาในสถานที่ที่มีอุปกรณ์ทันสมัย
พร้อมกับแนะประชาชนให้หมั่นตรวจสุขภาพออกกำลังกายลดอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัด
หากมีอาการผิดปกติรีบพบหมอโดยด่วนนะครับ